ส้มตำทุเรียนและยำมังคุด
กินกันไหมหน้าตาเป็นยังไงอันรีบไปหน่อยจ้า

ชื่อว่าตังอาคาเฟ่

อำเภอเมืองจังหวัดระยอง มาแล้วมาแล้ว โอ้ยหน้าทุเรียนแล้วดิ ระยองจันทบุรีของมีเพียบ ภาคตะวันออกเนี่ยแหละทุเรียนสวย แกะออกมาเห็นเป็นภูสวยๆแบบนี้โอ้ยทาน ๆครับ
หยิบทานก็อร่อยแต่จะอร่อยล้ำไปกว่านั้น
ใหม่มากขึ้นก็คือนำมาทำเป็นเมนูส้มตำทุเรียนและเม
นูต่างๆจากทุเรียน เป็น ไปได้แล้วเป็นไปได้แน่นอนและเป็นไปได้อย่าง มันเป็นไปได้เหรอ ส้มตำทุเรียน
ไปถามคุณตูนเจ้าของร้านนะคะคุณยุวดีจันทวงศ์ค่ะบอกว่าตัวเธอเนี่ยเปิดร้านเปิดร้านขายอาหารอยู่ในสวน นะแล้วมีผลไม้ที่ขายอยู่ในร้านเนี่ยมากมายหลายอย่าง ตอนนี้หน้าทุเรียน อืม ครับ

ขายแต่มาขายในรูปแบบใหม่ๆเลยนำมาทำเป็นเมนูส้มตำทุเรียน และอีกเมนูนึงนะคะก็อยากจะแนะนำเช่นกัน มี โอ้นี่ไง นี่วาฟเฟิลทุเรียน
นี่นี่ เออดูสิคะ เครื่องดื่มก็มีมากมายหลากหลายตามที่คุณผู้ชมได้เห็นกันไปนะ
ส่วนที่นี่ยังมีสวนทุเรียนออร์แกนิกปลอดสารพิษให้ลูกค้าได้ซื้อหาจับจองกันด้วย
ใครซื้อก็สามารถเขียนชื่อแปะเอาไว้ได้เลยจนกระทั่งว่ามันสุกอะเออค่อยมามามาซื้อ
ผมไปจองไปซื้อ ทุเรียนนี้ก็คือคุณชนะ ทุเรียนชนะ ทุเรียนใบตองทุเรียนชิสา ได้ ทุเรียนชนะ ทุเรียนใบตอง อย่างนั้นนะ
พอถึงเวลาสุกแก่เหมาะสมที่จะเก็บรับประทานแล้วทางเจ้าของร้านเขาจะกริ้งไปบอกคุณชนะมารับทุเรียนได้แล้ว
โทรมาคุณชนะทุเรียนคุณเน่าคาต้นแล้ว
พอดีไม่มีเวลาไปเอาไง เออ

แล้วตอนนี้นะจองไปแล้ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ส่วนสวนอื่นคิดว่าก็มีเรียกว่าเมนูเด็ดเหมือนกัน

ช่วงนี้หน้าทุเรียนไงก็เริ่มทยอยทยอยออกมากันแล้วนะแต่